เหตุการณ์ที่มีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังนี้มีคุณยายอยู่กับหลานชายหลานชายอายุสิบเอ็ดปี

แล้วก็ตะโกนถามว่าเข้ามาทำไม

หลานยกเก้าอี้จะฟาดคนร้าย
คนร้ายก็เลยเนี่ยเอามีดแทงทั้งยายทั้งหลาน

คนร้ายบอกว่าเป็นเพื่อนกับหลานคุณยายอีกคนนึง
เคยไปนั่งเล่นที่บ้านหลังนี้มาแล้ว

ก็แอบงัดเข้าไปตั้งใจจะไปขโมยของ

พลตำรวจรีสันโพรักษาผู้บังคับการตำรวจ

ก็แถลงข่าวจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
คนร้ายชื่อว่านายวัชรพลศรีมา
หรือในโฟอายุยี่สิบปีค่ะ

คุณยายคือคุณยายสนมเกษร

หลานก็คือเด็กชายอัฐโกวิทมณฑาจันทร์

อยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามทับสองนะคะ
ที่ตำบลหนองขวายอำเภอหลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์

ตำรวจก็พาตัวในโฟคนนี้

ไปดูจุดที่รถจักรยานเนี่ย

เพราะว่ากลัวชาวบ้านจะรุมประชาธรรมไม่รอด

ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า กรกฎาคมใช่ไหมคะ
ก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไล่ล่าคนร้าย

ยี่สิบกว่าคนไม่ใช่อะไม่มีเบาะแสสักที
สุดท้ายเนี่ยได้เบาะแสเป็นผู้ชายคนนึง

ก็เลยพาในโฟไปชี้จุดที่ทิ้งรถจักรยานคันนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะวันเกิดเหตุเนี่ยในโฟบอกว่าขี่จักรยานไป

ปีนข้ามรั้วไปไปนอนเล่นอยู่ก่อน

เพราะว่าเป็นเพื่อนกับหลานอีกคนหนึ่งของคุณยายค่ะ
พอนั่งเล่นสักพักก็เดินไปบนบ้าน
เห็นบ้านปิดนึกว่าไม่มีคนเอาไขควงงัดเลย
งัดขอบกระจกแล้วก็มุดเข้าไปจะไปขโมยของ

เปิดไฟตะโกนถามเข้ามาทำไม

หลานชายนายเด็กชายอัฐโกวิทเนี่ย

แล้วก็ยกเก้าอี้พลาสติกฟาดใส่ในโฟ
นายโฟก็เลยไปแย่งมีด

จนเด็กชายอัฐโกวิทเขาก็ล้มลง
ค่ะโอ้โหคุณยายก็พยายามจะดึงผมในโฟนะ

ก็ช่วยดึงดึงเนี่ยค่ะตัวในโฟก็วิ่งหนีไปเปิดประตูหน้าบ้าน
แต่สุดท้ายเนี่ยคุณยายก็เลยโดนแทง
หน่ำแทงไปสี่สิบแผล
โอ้โหนี่มันแทงไม่ยั้งเลยนะ

คือนึกภาพตามที่มันเล่าแล้วเนี่ย

คุณยายถูกแทงที่ต้นขาถูกแทงไปโอ้โหหลายแผลเลยค่ะ

ก็เอาสร้อยคอทองคำไปน้ำหนักหนึ่งบาท

ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
ศพของยายหลานเนี่ยก็ได้มีการทำพิธีชาปนกิจแล้วนะคะ
ช่วงกำลังเคลื่อนศพอยู่ดีมีผู้หญิงคนนึง

แล้วก็ขอโทษเพื่อนบ้าน
พูดถึงคนร้ายว่าเป็นผู้ชาย
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ถึงเหมือนแบบมีคนร้ายมาก่อเหตุเนี่ย

อยู่พอดีอะค่ะก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นคุณยายสนม

แล้วก็พยายามที่จะเหมือนขอโทษเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

สุดท้ายในโฟคนก่อเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และฆ่าผู้อื่นเพื่อปกปิดความผิดนะคะตอนนี้คุมตัวไว้ที่สพลมศักดิ์
ก็จะต้องสอบปากคำในโฟเพิ่มค่ะ